ที่หอประชุมมหาวิทยาลัยราชพัฒนยาลา
พี่โน๊ตนี่นะใช่คุณโน๊ตอุดมแต้พาณิชย์นะฮะ
นักเดี่ยวไมโครโฟนชื่อดังของเมืองไทย

แล้วอยู่เด็กก็ไม่รู้ว่าจะมีพี่โน๊ตมา

ทั้งร้องเพลงทั้งพูดคุยทั้งทำกิจกรรม
แล้วบอกว่าเด็กกลุ่มลูกเหลียงนะฮะ

ทั้งงานก็เต็มไปด้วยความสนุกสนานแล้วก็เสียงหัวเราะนะครับ
เพราะว่าจริงแล้วคุณโน๊ตเขาก็ไปดูแล

แล้วนี่เขาก็เซอร์ไพรส์มาอีกตอนแรกปลอมตัว
เหมือนปลอมตัวมาไม่ให้เด็กเขารู้นะครับ
ท้ายที่สุดเด็กก็มีความสุขสนุกสนานกัน
เป็นรอยยิ้มต้อนรับวันเด็กให้น้องๆ
ใช่ครับเป็นความสุขของเด็กในจังหวัดชายแดนภาคใต้นะครับ
ขึ้นเหนือไปบ้างครับที่จังหวัดเชียงใหม่ครับ

ซึ่งอยู่บนดอยสูงเขตติดต่ออำเภอเสมิง
ต่างก็ช่วยกันไปตัดทรงผมให้นักเรียน
เป็นการมอบความสุขโดยไม่คิดเงินแหละครับ
บรรยากาศก็เป็นไปอย่างสนุกสนานด้วย

เพราะว่าเห็นเด็กเวลาพี่ชายต้องตัดผมไปโรงเรียน

ส่วนที่สวนสัตว์นครราชศรีมานะฮะ
ลิงชิมแปนซีเพศผู้ชื่อเจ้าอู๋อู

นั่นแหละ คุณ อันนี้น้องชายหรือเปล่า

สวนสัตว์โคราชยังเปิดให้เด็กเข้าชมฟรีนะครับ
รวมถึงผู้ที่เกิดปีวอกหรือว่าปีลิง
สามารถเข้าชมโดยไม่เสียค่าใช้จ่ายอีกด้วยครับ
ส่วนที่โรงเรียนตังเองอำเภอเมืองจันทบุรีนะครับ

คักสนุกสนานนักเรียนผู้ปกครองก็พากันมาเข้าร่วมกิจกรรมจำนวนมากครับ
โดยได้เน้นให้แต่งกายตามชุดประจำชาติในประเทศอาเซียนเข้าร่วมกิจกรรมการแสดง
การเล่นเกมแจกของขวัญแล้วก็ซุ้มกิจกรรมให้ความรู้ต่าง
ที่เกี่ยวข้องกับประชาคมอาเซียนครับ

ทัพอากาศได้เตรียมสถานที่บริเวณลานจอดเครื่องบิน
ฝูงบินสองศูนย์หนึ่งรักษาพระองค์กองบินสอง
กิจกรรมภายในงานก็จะมีการจัดแสดงอากาศยานบนพื้น

ทั้งนี้เพื่อให้เยาวชนเห็นถึงความสามารถ
ความมีระเบียบวินัยของกองทัพ

ได้เตรียมจัดงานบริเวณกองพลฐานม้าที่ สอง

ภายใต้ชื่องานกองทัพบกคืนความสุขให้เด็กไทย
ภายใต้งานนั้นก็มีกิจกรรมการแสดงความสามารถของสุนัขทหาร
ทั้งการตรวจค้นระเบิดและก็ยาเสพติด
เปิดโอกาสให้เด็กได้ฝึกทักษะการขี่ม้าและบังคับม้า

โดยจะเปิดให้เข้าร่วมกิจกรรมตั้งแต่เจ็ดโมงครึ่งแต่เช้า
ไปจนถึงเย็นสี่โมงเย็นนะครับ
ส่วนสวนสัตว์ดุสิตได้เตรียมสถานที่จัดงานบริเวณ
ถนนพระรามห้าเขตดุสิตใกล้กับสนามเสือป่า

ภายในงานก็มีกิจกรรมเพ้นรูปหน้าสัตว์

ร่วมกิจกรรมเกมทายชื่อสัตว์รับของรางวัลนะครับ
ซึ่งจะเปิดบริการให้เยาวชนที่มีส่วนสูงไม่เกิน หนึ่งร้อยสามสิบห้า เซนติเมตร
เข้าชมโดยไม่เสียค่าใช้จ่ายครับ